ช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมช่วงที่ข้าวยากหมากแพง
พวกสินค้าอะไรต่างทยอยขึ้นราคาขึ้นราคา
โปรตีนราคาถูกคือไข่
ไข่เนี่ยคนต้องซื้อติดบ้านกันไว้เยอะ
ช่วงนี้หลายคนจะมองเห็นไข่ถูกนะคุณผู้ชม

เฮ้ยแต่เจ้าของร้านขายไข่ไก่เขาเตือนว่า

กระแสเอาไข่มาเร่ขายราคาถูกเลยนะ

ไอ้ที่ถูกคือสองแผงร้อยก็มี
หรือแผงละหกสิบบาทก็มีมักจะมาขายเป็นรถเร่ขายวิ่งตามหมู่บ้าน
นี่แหละในต่างจังหวัดนะคุณผู้ชม ครับ บางคนคิดว่าโอ้โห นี่ไข่คุณภาพดี
แต่ราคาถูกก็แห่กันไปซื้อครับ ปรากฏว่าร้านจุธามาศค้าไข่
ซึ่งร้านนี้เนี่ยเขาขายส่งแล้วก็ขายปลีกไข่ไก่อยู่หลังตลาดศูนย์การค้าตะบนในเมือง
อำเภอเมืองกำแพงเพชรเขาออกมาเตือนครับว่าคือถ้าราคาไข่ที่ขายหน้าร้านเขาเนี่ย
เบอร์จัมโบ้นะ แผงสามสิบฟองเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทครับ ครับ อ่าฮะ
เบอร์โอหรือเบอร์ศูนย์เนี่ยแผงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเบอร์สองแผงละร้อยบาท
เบอร์สามแผงละแปดสิบห้าบาทเบอร์สี่แผงละเจ็ดสิบห้าบาท
ที่ถูกสุดคือไข่ไก่เบอร์เล็กสุดครับ
อันนั้นแผงละหกสิบห้าบาทแต่ที่ผมบอกไปตอนแรกว่าไอ้พวกรถเร่ขายตามหมู่บ้านอะ
อันนั้นแผงละหกสิบก็ทำไมถูกได้ขนาดนั้น

เตือนเลยระวังมันจะเป็นไข่ที่ไม่มีคุณภาพหรือว่าไข่หมดอายุแล้วครับ
ซื้อไปตอกปุ๊บอ้าวไข่เน่าเป็นไปได้นะอาจจะเจอแบบนั้นได้แบบทางซ้ายเนี่ยนะครับ สาเหตุที่ทำไมเขาขายถูกได้อะเพราะว่าทางฟาร์มใหญ่เนี่ยเขาเอา
วกไข่ในห้องเย็นออกมาเทขายในราคาถูกครับแล้วช่วงนี้แม่ไก่มันออกไข่มาเยอะ ก็เลยต้องทำให้ต้องเอาไข่ที่ในห้องเย็น ครับ
เอามาขายก่อนเอามาขายก่อน
แล้วเอาไข่ใหม่เข้าไปแช่ครับ
แช่ในห้องเย็นที่อุณหภูมิติดลบหกองศา
พอเอาออกมาข้างนอกเจออากาศร้อน
ไม่กี่วันเดี๋ยวมันเสียแล้วพี่บุ๊คพี่ปุ้ยฮะ

ฉะนั้นคนที่ซื้อไข่จากรถเร่เนี่ย

เห็นว่าขยับขึ้นบ้างเล็กน้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าต้นทุนมันก็มาสูงแล้ว
จะให้ไปขายในราคาที่ถูกกว่าราคาทุน

สรุปง่ายก็คือไข่ราคาถูกคือไข่ที่ใกล้จะหมดอายุ
โดนเทขายนั่นเองฮะต้องระวังเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่นะฮะจากราคาฟองละสักสามบาทกว่า
เมื่อกี้ถ้าเป็นไข่ถูกไข่เน่าลดเหลือบาทกว่าเอง

ช่วงนี้คือไข่ล้นคนก็ซื้อน้อยนะ
เขาบอกว่าไข่มันเยอะแต่คนไม่มีตังค์ซื้อขนาดไข่
อันนี้ใช่พี่บุ๊คอันนี้ปัญหาคือคนไม่มีเงินที่จะไปซื้อ
แต่ต้องตั้งข้อสังเกตถ้าถูกเกินไปก็อย่าไปซื้อเลย
เพราะเสียเงินเปล่านะคะซื้อมาก็ใช้ไม่ได้นะคะ